พระมหาร้องทุกข์ซื้อบริการทางเพศกับสาวสวยคนนึง

อ่านไม่ผิดสักกับตัวคุณผู้ชมค่ะ

วงการสงฆ์ล่าสุดเพจอีซ้อขยี้ข่าวค่ะ คือเพจเนี้ย คือต้องบอกงี้ก่อนเพจนี้เขาชอบเปิดโปงเรื่องฉาวงการสงฆ์ไอ้ สลิปโอนเงินเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวอะไรด้วยเขา ได้รับร้องเรียนจากพระรูปหนึ่งโอ้นี่สลิปโอนเงินสลิปก็ มา ค่ะ เออ
ติดต่อขอซื้อบริการศรีกาแม่โอนตังไปให้ศรีกาแล้วตั้งสามหมื่น
อย่างที่บอกไปยังไม่ได้หอมให้ชื่นใจสักฟอดเลย
แล้วทำไงท่านมาร้องโซเชียลขอความเป็นธรรม ทำไมทำไมกล้าก่อน โอ้โห
ใช่ ทำไมกล้าก่อนอะอย่างที่บอกไปชาวเน็ตแล้วก็เราเราเนี่ย โอ้โฮ
ไม่รู้จะตกใจกับอะไรก่อนดี คือเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนี่นะคะ นั่นน่ะสิ
ก็มีการโพสต์ภาพสลิปโอนเงินแล้วก็ข้อความแชทไลน์ระบุว่า
เป็นการคุยกันระหว่างพระมหาต้องบอกว่าอะไรเป็นพระมหา
ท่านเป็นผู้เสียหายค่ะกับศรีกาสาวสวยคนหนึ่งทางพระนี่นะ
พิมพ์ข้อความส่งไปหาศรีกาบอกว่าสนใจครับนี่คือก่อนหน้านั้น
คงมีการดีลกันมาแล้วแหละไอ้พวก ดีลตามเพจแบบนี้ อ๋อ
เขาจะบอกสัดส่วนรูปร่างหน้าตามาลีลากี่ดาวว่ากันไป
นี่ท่านก็ตอบไปว่าสนใจครับหลังจากนั้นค่ะเวลาเดียวกัน
หญิงสาวคนสวยก็ตอบกลับมาว่าว่างค่ะแล้วก็ส่งรูป
คนสวยผิวขาวแต่งตัวเซ็กซี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ย
ชวนไปปฏิบัติธรรมหรือเปล่าคุณเชอรี่ ปฏิบัติธรรมอะไรล่ะคุณดอม
สาบานให้ฟ้าผ่านะคะเออนอกจากนี้ค่ะ
ยังมีสลิปหลักฐานการโอนเงินอีก สามหมื่น บาท บัญชีผู้โอนเป็นของใคร
ก็ของพระมหานี่แหละค่ะโอนไปให้กับนางสาวน้ำฝน
จำนวนเงินสามหมื่นบาทตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
มาร้องเพราะอะไรรู้สึกว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรม
อีโซขยี้ข่าวก็ระบุข้อความประกอบภาพเอาไว้บอกว่า
พระมหาร้องทุกข์จะซื้อบริการทางเพศกับสาวสวยโดยให้มาหาที่กุฏิโอ้โห
เอาเข้าไปสุดท้ายโอนเงินไปพร้อมค่ารถสาวก็ชิ่งไม่มาตามนัด
เชิดเงินไปสามหมื่นบาทลอยนวลค่ะ
อีซ้อบอกอีกด้วยว่าจริงนี่นะไอ้แชทหน้าเดียวที่เอามาโชว์นี่นะ

ครั้งแรกพระมหาโอนมาให้หนึ่งพันบาท
ไปไปมาครั้งละพันสองพันมันยังไม่จบยังไม่มาไง

แล้วกะว่าต้องมาแล้วแต่สุดท้าย

แล้วทีนี้ทำไงท่านบอกว่าคับแค้นใจเหลือเกิน
รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมจะเอาผู้หญิงกับแก๊งเข้าคุก
เขาเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำคนเดียว
แต่ว่าอะไรจะเอาเขาเข้าคุกลึกในใจอุ๊ยแล้วเราจะโดนปลดหรือเปล่า
ทำไงดีไม่กล้าร้องออกหน้าออกตา
เลยส่งเรื่องมาโพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์ที่เพจ
เอ้า เพจอีซ้อก็เลยโพสต์ว่าญาติโยมทำบุญน้อยหน่อยนะ
เพราะว่าอะไรให้เงินเยอะท่านก็ซื้อกินหมด
ซื้อกินอะไรหลายคนบอกเอาพระก็บินทบาทไม่ใช่เหรอ

คือเอาจริงนะถ้าที่ฉันเป็นอีซ้อนะ
ความเป็นธรรมให้กับพระมหาดีไหม

นี่ค่ะหลายคนก็พากันกุมขมับ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นพูดเหมือนกันเลย

เฮ้ยเราต้องตกใจกับอะไรก่อนวะ
ตกใจกับพระมาร้องเรื่อง
ซื้อ ศรีกา สามหมื่นศรีกา ไม่มา หรือต้องตกใจที่ว่าเอ้ยศรีกาเขาหลอกลวงพระขอความเป็นธรรมเออ ขอความเป็นธรรม เออ

นี่มันสังคมอะไรกันนี่คุณผู้ชม
หาคำตอบแล้วก็ตอบให้ตัวเองแล้วกันว่าสิ่งที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้

เป็นคำถามเลยนะ ศาสนาเสื่อมหรือว่าคนเสื่อม จนทำให้ศาสนาเสื่อม ซื้อเท่าไหร่เออค่ะ